คดีนี้มีความคืบหน้าค่ะคดีที่คนร้ายก่อเหตุโหดเยี่ยมนะคะ
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสามธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างวัยห้าสิบสามปีย่านดอนเมืองนะคะ
ถูกคนร้ายเป็นวัยรุ่นผู้ชายสองคนเรียกรถแล้วก็ซ้อนสามกันไป
ปรากฏว่าพาเข้าไปใต้ทางด่วนแบบนี้ค่ะเป็นทางเปลี่ยวแล้วก็มืด
อยู่ดีคนนั่งกลางทำทีเป็นว่าขอจอดจะลงไปปัสสาวะ
คนนั่งหลังเอามีดจ้วงแทงเลยอะจ้วงแทงวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คนนี้เขาก็ร้องขอชีวิตแล้วว่ายอมแล้วอย่าทำผมเลยมีคนเห็นเหตุการณ์
เขาได้ยินว่าวินคนนี้ร้องขอชีวิตอะยอมแล้วยอมแล้วแต่คนก่อเหตุ
ยังจ้วงแทงยี่สิบกว่าแผล ยี่สิบห้าแผล พอแทงเขาเสร็จเนี่ย โอ้โห
เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปเอาเงินสดเข้าไปแล้วขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป
ย้อนกลับไปทางเดิมก็เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นภาพแรกซ้อนสามเข้าไปอีกภาพหนึ่งออกมามากันแค่สองคน
ก็ทิ้งศพเขาไว้อยู่ตรงนั้นอะ แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขามีที่พักอยู่แถวนั้นพอดี
ใช่ไหม เขาก็ตะโกนไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้มันก็รีบไป เขาได้ยินอะ
แต่ว่าแทงเขาแล้วอะ ใช่ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนพดลอมรสุขสรรค
หน่องอายุห้าสิบสามปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างวิน
คิวสองสะพานลอยวัดดอนเมืองนะคะเนี่ยแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้น
ในซอยบ้านพักคนชราอำเภอเมืองปฐุมธานี
จับคนร้ายได้แล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วที่น่าตกใจก็คือ
คนร้ายคนหนึ่งอายุสิบห้าอืมอีกคนนึงอายุสิบหก
แล้วคนที่อายุสิบหกรับสารภาพบอกว่าอ๋อตอนผมอายุสิบสองเคยก่อเหตุ
เอามีดแทงเพื่อนเพื่อนตาย แล้วก็เนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกมาครับ
แล้วที่มาก่อเหตุเพราะว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกับพ่อ
ถูกไล่ออกจากบ้านไม่มีเงินติดตัวก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุ
ยืนเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างตั้งหลายคันไม่มีคนไหนรับ
คันนี้รับเขาคันนี้อุตส่าห์รับเขานะยังไปก่อเหตุฆ่าเขาแล้วก็ชิงทรัพย์เขาเนี่ย
บอกโมโหพ่อใช่ไหมแม่แล้วคือเพื่อนของลุงหน่องที่ถูกฆ่าชิงทรัพย์เสียชีวิต
บอกว่าคืนนั้นเห็นเพื่อนได้ผู้โดยสารไปตอนกลางคืนได้ไปสองคน
ยังคิดอยู่ในใจว่าเออโชคดีแล้วคงได้เงินเยอะเที่ยวนี้
ได้ผู้โดยสารสองคนปรากฏว่ารู้ข่าวอีกทีอ้าว เพื่อนถูกแทงสาหัส
แบบไม่ใช่สาหัสถูกแทงตายแบบโหดเยี่ยมอะ
คือตอนที่ผมเห็นข่าวนี้นะคุณเห็นมาสอนผมยังคิดว่าไอ้คนก่อเหตุ
มันต้องเป็นชายชะกันอืมปรากฏว่านี่เด็กสิบห้าสิบหก
หน่องก็ห้าสิบสามแล้วลูกเขาบอกเลยว่า อยากจะให้ตำรวจแล้วก็ทางศาลน่ะ
ช่วยหน่อยนะว่าพฤติกรรมของเยาวชนเยาวชนก็จริงแหละ
แต่พฤติกรรมโหดเยี่ยมขนาดนี้มันจะลงโทษได้หนักขนาดไหน
อยากจะให้ลงโทษให้หนักไม่ใช่ว่าเออเป็นเยาวชนแล้วโทษต้องเบา
อะไรแบบนี้นะครับตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งค่ะ
โดยพลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็นำทีมสืบสวนจังหวัดปฐุมธานีและสพปากคลองรังสิตนะคะ
แกะรอยคนร้ายเนี่ยเดือนหนึ่งเต็มนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกคนร้ายยังอายุน้อยอยู่เลยคนหนึ่งสิบห้าคนหนึ่งสิบหก
แต่ว่าพอตรวจสอบประวัติคนที่อายุสิบหกเนี่ยค่ะ

เคยใช้มีดแทงเพื่อนตายมาแล้วตอนนั้นอายุแค่สิบสองก็ก่อเหตุแล้วอะค่ะ
คือได้มีการแกะรอยเส้นทางการหลบหนีนะคะ
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดปฐุมธานีได้รับรายงานว่าหลังก่อเหตุ
คนนี้ขับรถมุ่งหน้าไปในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
แล้วก็เปลี่ยนที่หลบหนีไปเรื่อยอะค่ะไปตามบ้านญาติของทั้งสองคนนี่แหละ
แต่ว่าระหว่างขับรถในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปเจอด่านตรวจของสพศรีเทพ
ด่านเขาเรียกตรวจ ผู้ต้องหาเขาก็หลบหนีตำรวจ สภ.ครับ อืม ศรีเทพก็เลยตรวจสอบรถ
ปรากฏว่าอ๋อรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ของนายนพดลที่ถูกฆ่าชิงทรัพย์
ในพื้นที่ปฐุมธานี ทิ้งรถเอาไว้ อ๋อทิ้งรถไว้ตอนนั้น
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยได้ทราบเบาะแสมานะคะว่าหนึ่งในผู้ต้องหา
กบดานที่บ้านญาติที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรี
ก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบและจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาอีกรายเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เพราะรู้ว่าเพื่อนคนหนึ่งถูกจับแล้ว
ตัวเองก็คงไม่รอดก็เลยตัดสินใจไปมอบตัวกับตำรวจค่ะ
พลตำรวจรีธนายุทธ์บอกว่าเยาวชนทั้งสองคนนี้รับสารภาพ
ลงมือก่อเหตุฆ่านายนพดลจริงมูลเหตุก็คือประสงค์ต่อทรัพย์
สาเหตุที่แทงยี่สิบห้าแผลก็เพราะว่าผู้ตายต่อสู้ขัดขืน
อ้างแบบนี้ว่าเขาขัดขืนเลยต้องแทงเขายี่สิบห้าแผล
ขัดขืนอะไรอะก็คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาได้ยิน
เขาบอกยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเนี่ยยังแทงเขายี่สิบห้าแผล

คือผู้ต้องหาจะให้การอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แต่เขาก็มีพยานหลักฐานที่แน่นหนานะตำรวจบอกว่าไม่ปักใจเชื่อนะคะ
มูลเหตุจูงใจหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่าทะเลาะกับที่บ้าน
ถูกไล่ออกจากบ้านก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านมา
เพื่อนสนิทคนนี้ก็เดินทางมาด้วยกัน
แล้วก็มายืนเรียกจักรยานยนต์รับจ้างแต่ไม่มีคันไหนรับ
แล้วก็คันของผู้ตายเนี่ยค่ะลุงหน่องเนี่ยรับ
พอเขารับกลับไปฆ่าเขา
สถานที่ฆ่า หนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่า
รู้ว่าตรงนี้ดึกมันเปลี่ยวเพราะเคยไปนั่งตกปลาอยู่
เคยไปตกปลาตรงนั้นแล้วก็เห็นว่าตรงนั้นเปลี่ยว
ไม่มีใครผ่านไปผ่านมาก็เลยเลือกสถานที่ตรงนั้น
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาอยู่ก่อนแล้วก็เนี่ยไตรตรองได้เลยนะ
เตรียมมีดเตรียมอะไรมาเนี่ย มืดเปลี่ยวใช่ไหม
แต่มันไม่รู้ว่ามีภาพมีกล้องวงจรปิดจรปิด
แล้วก็มีคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาเห็นเขาได้ยินเลยนะคะ
ซึ่งในการแถลงข่าวจับกลุ่มตำรวจไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาร่วมแถลงข่าว ครับ
แล้วก็ไม่ได้นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าผู้ต้องหายังเป็นเยาวชน
ทีนี้กลุ่มคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เดินทางไปดูโฉมหน้าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
เขาก็ไม่พอใจเขาก็ตะโกนสาบแช่ง
แน่นอนครับการประกอบอาชีพนี้ก็ต้องการรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว
นะครับเมื่อจอดรับเสร็จแล้วทั้งสองคนผมว่าทำไมถึงเลือกมา ก่อเหตุตรงนี้
หนึ่งในนั้นก็บอกว่าเคยมาหาปลาแล้วมาตรงนี้บ่อย
กลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาก็บอกว่าโอ้โหถึงแม้ว่าจะเป็นเยาวชนแต่จิตใจโหดเยี่ยม

แล้วมันก็มาฆ่าอีกใช่ไหม
ก็มาที่งานแถลงข่าวด้วยนะคะ
ก็มาขอบคุณตำรวจขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่จับกลุ่มคนก่อเหตุได้
ซึ่งนายวรินทรก็บอกว่าวันนี้เอาเสื้อเอากางเกงเปื้อนเลือดของพ่อมาด้วยค่ะ
ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนตัวเองก็คิดว่ากฎหมายน่าจะลงโทษให้หนักกว่านี้
เพราะว่าดูจากการกระทำแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเยาวชนนะคะ
แต่ว่าแทงพ่อเขาได้ถึงยี่สิบห้าแผลเนี่ยแล้วก็ชิงทรัพย์เขาไปด้วยเนี่ยมันไม่ธรรมดาค่ะ
มองว่าเป็นเด็กเยาวชนทำนะครับมันคือมันมีความคิดที่แบบโหดเยี่ยม
ผมไม่รู้สึกอึดอัดมากเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานแน่นอน
ผมก็ไปเห็นการทำงานของเขามาได้เข้าไปดูได้เข้าไปสัมผัส
รู้สึกว่าเขาเต็มที่กับเรามากใช่เต็มที่กับเราจริงเขาทุ่มเทครับผม
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าหลายคดีก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ถ้าหากว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนแต่ว่าพฤติการในการก่อเหตุโหดเยี่ยม
เหมือนผู้ใหญ่อย่างนี้ก็สามารถลงโทษเหมือนกับผู้ใหญ่ได้
โดยเฉพาะไอ้คนที่มันเคยแทงคนตายมาแล้วใช่ไหม
เคยมีประวัติแล้วด้วยเนี่ยค่ะครับ
หลังจากการแถลงข่าวตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสองคนก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปทุมธานี
ระหว่างนำตัวไปฝากขังมือแทงบอกว่าอยากจะขอขมาผู้ตาย อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
เพราะสิ่งที่ทำลงไปเพราะว่าโกรธครอบครัวของตัวเองที่มาดุด่า
แต่ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้ตายนะ ลงมือก่อเหตุเพราะว่าเครียดที่ที่บ้านดุด่า
โดนไล่ออกจากบ้านแล้วก็ไปลงที่คนอื่นอย่างนี้
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่อยากมาขอเข้ามาอะไรตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ผมอยากฟังที่สุดก็คืออยากฟังพ่อแม่ของทั้งสองคนเนี่ย
คนที่เป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่ของไอ้เด็กสองคนเนี่ย
ว่าอยากจะรู้ว่าเขาเลี้ยงลูกยังไงใช่ไหมถึงปล่อยลูกออกไปฆ่าคนตายได้ขนาดนี้
ไปก่อเหตุขนาดนี้ไล่ที่ว่าเด็กบอกว่า
เพราะว่าถูกพ่อไล่ออกจากบ้านค่ะคือมันยังไงเลี้ยงลูกยังไง
คือไล่ลูกออกจากบ้านเพื่อให้ลูกไปเป็นฆาตกร
ไปเป็นโจรฆ่าชิงทรัพย์คนอื่นอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วคนที่เขาอยากเห็นหน้าผู้ต้องหาเขาเข้าใจแหละว่า
ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนก็เป็นกฎหมายที่คุ้มครองเยาวชน
แต่เขาบอกว่าบางทีเราจะได้ระวังตัว
เห็นคนหน้าตาแบบนี้ไม่รู้ติดกี่ปีออกมา

หวังว่าคงจะไม่บอกว่าลูกฉันหลานฉันเป็นคนดีนะ